เรามาตามกันต่อเรื่องของสามีที่ซ้อมภรรยาจนเสียชีวิต

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาแล้วประมาณสักสี่เดือน
แต่สุดท้ายเธอก็เสียชีวิตจากการที่ถูกสามีทำร้ายร่างกายนะฮะ
ล่าสุดติดต่อไปทางคุณพ่อบอกว่า

นะฮะเนี่ยก็เป็นคลิปที่คุณผู้ชมได้ดูไปแล้วล่ะนะฮะ
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็มีเพื่อนในโชว์รูม

ใช่ครับตามเข้าไปทำร้ายจิกผมลากออกไป
สุดท้ายก็ทำร้ายเธอจนเสียชีวิต
แล้วคลิปนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสี่ห้าเดือนก่อน

แต่ว่าผู้ชายคนนี้ก็ยังทำร้ายภรรยาเรื่อยมา

ตอนเธอท้องก็ยังถูกทำร้ายนะ

มีลูกด้วยกันลูกอายุสามขวบเอง

แล้วทำร้ายเรื่อยมาพ่อแม่ก็พยายามให้เลิกกันก็ไม่ยอมเลิกนะฮะ
เหตุการณ์นี้กรณีของนางสาวสุกัญญาบินหมัดอาจอายุ ยี่สิบแปด ปีนะครับ
ก็ถูกสามีคือนายธนพัฒน์หรือว่าศักดิ์ชัยสงวนเขียวอายุยี่สิบแปดปี

เหตุการณ์เนี่ยเธอเสียชีวิตเมื่อวันที่สิบมกราคมที่ผ่านมานะฮะ
ตอนนี้นะทางด้านของผู้ก่อเหตุคือสามีคนนี้หลบหนีไปนะฮะ
ตอนนี้ทางด้านของตำรวจสพเมืองสตูนต้องออกหมายจับแล้วก็พยายามกดดันเพื่อให้มอบตัว
ในโลกโซเชียลเองก็มีการแชร์ข้อความระหว่างนายธนพัฒน์เขาไปคุยกับเพื่อน
เม้นคุยกันในเฟซบุ๊ก บอกว่าขอทำใจสักพักแล้วจะอธิบายให้รู้ถึงความจริง
โดยการโทรศัพท์บอกพ่อแล้วว่าจะมอบตัววันไหนคือขอทำใจสักสี่ห้าวันเดี๋ยวจะมอบตัวนะครับ
ส่วนความคืบหน้าเรื่องนี้ล่าสุดทีมข่าวได้ไปที่บ้านของพ่อนายธนพัฒน์อยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลคลองขุดอำเภอเมืองจังหวัดสตูล
พ่อแม่ก็นั่งอยู่หน้าบ้านก็เข้าไปคุยกันซะหน่อยนะครับ พ่อของนายธนพัฒน์เนี่ยเล่าบอกว่าทั้งคู่เนี่ยอยู่กินกันมาสิบปีแล้วไม่ใช่แป๊บเดียว มีเรื่องระหองระแหงกันมาตลอดที่คบกัน ตัวคุณพ่อเองกับคุณแม่เนี่ย ขอให้น้องเมย์เนี่ยเลิกกับลูกชาย
เพราะสงสารเมย์สงสารลูกสะพ้าย

แต่ลูกสะพ้ายก็ยืนยันว่าจะอยู่

บางครั้งตบตีจนแม่ต้องพาน้องเมย์หนีไป
ยอมรับว่าลูกชายเป็นคนโมโหร้าย
และสาเหตุที่ลูกชายโมโหเพราะเรื่องของความไม่ไว้ใจ
ระแวงว่าภรรยาจะนอกใจ
พ่อของนายธนพัฒน์ยอมรับเลยว่าเมื่อเช้าของวันนี้เนี่ย
ลูกชายโทรมาบอกว่าจะมอบตัว
แต่ว่าขอพักใจสักสี่ห้าวัน

สุดท้ายลูกชายขอที่ของแม่เอาไปขายเพื่อสร้างตัว
แม่ก็ให้นะอยากได้ก็ให้ไป
แล้วก็ชวนไปดูที่กันนะฮะโดยออกจากบ้านสักประมาณสี่โมงครึ่งของวันที่เกิดเหตุ
แม่เนี่ยขับรถไปรอที่สวนรอไปสักหกโมงเย็นเอ๊ะทำไมถึงไม่มา
ไม่มีทีท่าว่าทั้งคู่จะมาก็เลยกลับไปบ้านเพราะว่ามันมืดแล้ว
พอกลับไปถึงบ้านสักประมาณหนึ่งทุ่มลูกชายโทรมาหาแม่ร้องไห้เลย
น้ำเสียงตกใจบอกว่าหารถกระบะไปบรรทุกน้องเมย์หน่อยเพราะว่าเมย์ตายแล้ว
เมื่อไปถึงเห็นลูกชายเนี่ยแม่เล่านะลูกของตัวเองเนี่ยนั่งกอดร่างของเมย์อยู่
และอยู่กับร่างของเมย์จนถึงโรงพยาบาลจากนั้นก็หายตัวไปเลยครับ
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตคือน้องเมย์นะฮะล่าสุดวันนี้ทางมูลนิธิธรรมรังศรีจังหวัดสตูลนะครับ
นำร่างของน้องเมย์กลับไปที่บ้านเลขที่สามร้อยสิบสองหมู่หนึ่ง
ตำบลบ้านควนอำเภอเมืองจังหวัดสตูน
ซึ่งเป็นบ้านของญาติของน้องเมย์เพื่อไปอาบน้ำศพแล้วก็ทำพิธีตามศาสนานะครับของอิสลาม
ทำกลางความโศกเศร้าเสียใจของญาติพี่น้องนะครับ
ญาติของเมย์ที่นำศพไปผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลสงขรานครินเนี่ยบอกว่า
หลังจากผ่าร่างของน้องเมย์หมอที่ตรวจพิสูจน์บอกว่าร่างของเมย์ภายในบอบช้ำเหลือเกินนะครับ
มีเลือดคลั่งภายในซี่โครงหักทั้งสองข้างปอดกับม้ามเนี่ยก็ช้ำตับก็แตกลำคอก็มีรอยถูกบีบ
อย่างไรก็ตามทางญาติก็เร่งนำศพไปชำระร่างกายแล้วก็ต้องรีบฝัง
เพราะว่าเลยเวลามาหลายชั่วโมงแล้ว
โดยมีญาติแล้วก็เพื่อนไปร่วมไว้อาลัย
เมย์เป็นครั้งสุดท้ายด้วยนะครับ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอก
พัชรพลณนคร

ก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับการติดต่อประสานงาน
แต่ว่าทางสืบสวนตอนนี้ได้เร่งควานหาตัวผู้ก่อเหตุเร็วที่สุดแล้ว

การทำงานอย่างไม่ได้หลับไม่ได้นอน

ซึ่งก็คาดว่าจะเร็ววันนี้นะครับ